คุณผู้ชมคะต่อกันที่ศึกแห่งศรัทธาค่ะ
ชาวบ้านที่เลื่อมใสเจ้าอาวาสกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดที่เชียงใหม่
เนี่ยแล้วมันก็เกิดกรณีกรณีที่มีการขึ้นป้ายเนี่ย
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนไหมคะว่ามันวุ่นวายขนาดไหนค่ะ
เ
มันชุนละมุนล่ะค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าเป็นศึกแห่งศรัทธา
เพราะว่ามีฝ่ายที่เป็นฝ่ายเลื่อมใส

แต่มีฝ่ายอีกฝ่ายนึงที่แบบเอ๊ะเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนี่มันยังไงนะ
แล้วเนี่ยคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นคลิปชุนละมุนระหว่างลูกศิษย์ฝ่ายเจ้าอาวาสเอา

แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสอายุยี่สิบแปดปี
ได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะอำเภอให้ดำรงตำแหน่ง
ทั้งสองฝ่ายเขานัดรวมตัวคุยกัน

มันก็เลยกลายเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายตามคลิป
ตำรวจต้องรีบมาเลยมาระงับเหตุที่เกิดขึ้น
นี่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยคือวัดบ้านพึ่งอยู่ที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาช่วยกันขนย้ายสิ่งของ
ของผู้ช่วยเจ้าอาวาสขึ้นรถตู้รถกระบะเป็นสิบสิบคันเลย

หลังจากที่เจ้าคณะอำเภอเนี่ยนะคะออกคำสั่ง
ให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสย้ายชั่วคราวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลังจากมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิปเนี่ย
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าชนวนการเกิดเหตุ
มันเกิดจากเมื่อวันที่หกเนี่ยนะ
มีการขึ้นป้ายประกาศปลดผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ลงนามด้วยเจ้าอาวาส
แล้วทีนี้ชาวบ้านที่เขาเลื่อมใสศรัทธา
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยก็เลยคล่องใจว่า
อ้าวทำไมต้องปลดผู้ช่วยเจ้าอาวาสอะ

เพราะว่าผู้ช่วยเพิ่งได้รับการแต่งตั้งจากคณะอำเภอนะ
ทำไมทำไมอยู่ดีๆอยู่ดีๆถึงมาปลดแบบนี้
ลองฟังชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขาเริ่มเอกใจค่ะ
เราก็เริ่มเอกใจทำไมมันเยอะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีชาวบ้านฝั่งตรงข้ามเริ่มมาแล้ว

ที่แรกเนี่ยก็ตกลงกันว่า
ให้ขึ้นไปคุยกันตกลงหาข้อสรุป ฝั่งละห้า
พอหาขึ้นไปทีแรกก็ไปห้า
หลังจากนั้นก็พอเริ่มเริ่มมีเรื่องสักถามเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ก็เริ่มมีทั้งสองฝั่งค่ะขึ้นไปทยอยกันขึ้นไป

หลังจากนั้นก็อย่างที่ภาพที่ให้ดูนะคะ
แล้วก็สองก็พอคือจะมาตรวจสอบบัญชี

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะก็เลยต้องไปถามทางผู้ใหญ่ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านพึ่งเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่นัทธวุฒิเนี่ยบอกว่าการปลดผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ย

มีการร้องขอให้ตรวจสอบเกี่ยวกับการบริหารแล้วก็เรื่องของการเงินภายในวัด
รวมถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการวัดอาจจะไม่โปร่งใสหรือเปล่า

ฝ่ายที่เลื่อมใสผู้ช่วยเจ้าอาวาสเองเขาก็ไม่พอใจไง
แล้วฝ่ายที่เลื่อมใสท่านเจ้าอาวาสที่ลงนามปลดออกนี่นะ
ก็มองว่าประกาศคำสั่งปลดมันเป็นไปแบบถูกต้องไหม

ขณะที่ด้านเจ้าคณะตำบลแม่หอพระ
คือพระครูอินทรัตน์รัตโสภาคเนี่ยนะคะท่านก็อธิบายกรณีคำสั่ง
จากคณะอำเภอนะบอกว่าการให้ย้ายผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ออกจากวัดเนี่ยเป็นการให้ย้ายเป็นการชั่วคราว
รอก่อนไงรอผลตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเรื่องของการบริหารวัดเนี่ย
ก็จะมีการแต่งตั้งพระรูปอื่นให้มาดูแลวัดต่อในเบื้องต้นก่อน
เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสปัจจุบันท่านก็ชราภาพ
แล้วก็อาภาษณ์หนักแล้วทีนี้ผลการตรวจสอบเดี๋ยวรอติดตามค่ะ
วันนี้เนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าน่าจะมีข้อสรุปด้วยนะคะ
ผลการตรวจสอบออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ